แต่ว่าอย่าไปเอาชุดไทยจากศาล
โอ้เพราะว่าบางศาลเนี่ยเขาจะมีแบบไปถวายไปแก้บนด้วยชุดไทยใช่ไหม
ตอนนี้มีฮะเรื่องราวชวนหลอน
วันนี้เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

่องฉกชุดไทยแก้บนพิษกระแสฮิตอเจ้า
บุกสารเจ้าแม่ตะเคียนทองสองพี่น้อง
คาดขายร้านให้เช่าใส่ถ่ายรูป

มันก็เลยทำให้ชุดไทยขาดตลาดเหมือนกันนะคุณ
กลายเป็นเรื่องราวชวนขนหัวลุก
เพราะอะไรฮะถ้าโจรรายนี้
เอาชุดไทยเจ้าแม่ไปขายหรือไปให้เช่า
แล้วคนที่เช่าใส่ จะเป็นอย่างไร
คนดูแลศาลนะเขาบอกว่าเขาจะไม่แจ้งความ
เพราะเดี๋ยวคนร้ายก็จะอยู่ไม่สุขเอง
เดี๋ยวก็ต้องเอาชุดกลับมาคืนเอง

ต้องถึงมือตำรวจเดี๋ยวเจออาถรรพ์แน่

ระวังถูกสิ่งลี้ลับหลอกหลอน
คุณสืบสกุลแล้วเราจะรู้ได้ยังไงเวลาไปซื้อ
โดยเฉพาะตลาดแบกะดินอันนี้ต้องระวังนะ
ไม่รู้ที่มาของชุดไทยตรงนี้นะฮะ
เราไปสำรวจตรวจสอบที่สารเจ้าแม่สร้อยทิพย์
แล้วก็เจ้าแม่สร้อยศรีสุวรรณตำบลสาลาแดง
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ซึ่งตามคำบอกเล่าของชาวบ้านพูดถึงประวัติศาสตร์นี้ก่อนได้ไหม

กลับไปเมื่อราว๕๖ปีก่อน
เท่าแก่เจ้าของร้านค้าในเขตเทศบาลตำบลสาลาแดงเนี่ย
ไปซื้อท่อนไม้ลักษณะสวยงามท่อนหนึ่งมาเก็บไว้ในบ้าน
กระทั่งมีพระรูปหนึ่งไปเห็นและทักว่า
ท่อนไม้นี้เป็นท่อนไม้ตะเคียนทองไม่เหมาะจะเก็บไว้ในบ้าน
อาจจะทำให้ผู้อยู่อาศัยมีอันเป็นไป

ต่อมาเจ้าของบ้านเกิดเจ็บป่วยถึงขั้นอาเจียนเป็นเลือด

หลังการจัดงานศพภรรยาได้นำท่อนตะเคียนเนี่ย
ทิ้งไว้ที่สาราข้างสำนักงานเทศบาล
ชาวบ้านทราบว่ามีไม้ตะเคียนแบบนี้
ก็บนบานขอเลขเด็ดปรากฏว่า
สำเร็จสำริดผลให้โชคให้ลาบถูกหวยกันไป
ดังนั้นก็เลยมีการยาตั้งอยู่ตรงนี้
และมีคนเอาชุดไทยมาถวายต่อเนื่องเลย

ของเด็กก็มีของผู้ใหญ่ก็มีราคาตั้งแต่ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท

ชุดไทยที่สารเจ้าแม่ที่อยู่ในตู้กระจกเนี่ยนะฮะ

ซึ่งจริงแล้วมีกว่าประมาณหนึ่งร้อยกว่าชุดนะ
โดยนางบังออนบุรีรักรองประธานสภาเทศบาลตำบลสาลาแดง
ผู้ดูแลสารเจ้าแม่สร้อยทิพย์เจ้าแม่สร้อยทองศรีสุวรรณ

เพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่
ที่จะทำให้คนร้ายนำชุดไทยที่ขโมยไปมาคืน
พร้อมเตือนคนที่ซื้อชุดไทยจากคนร้ายที่ขโมยไป

ที่อาจจะเกิดขึ้นแก่ท่านด้วยนะครับ
พอวันนี้มาเปิดดูอ้าวหายไปแล้ว เนาะเนื่องจากกระแส อเจ้าเนาะอเจ้าทำให้ขโมยที่มาขโมยเนี่ย มาลักไปโดยไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลยไม่กลัวเลยว่าแม่จะมีอะไรบ้าง
มาทำบุญเนี่ยมาลักไปนะก็คาดว่าเนอะน่าจะเอาไปขายตามตลาดนะ
คือว่าไปขายตามแบกระดินนะคะเขาเอาไปหมดเลยทั้งชุด
เลือกชุดที่ดีๆเครื่องประดับที่สวยๆเอาไปหมดเลย
โดยคนดูแลสารเนี่ยบอกแบบนี้ว่าชุดที่ถูกเลือกขโมยไปเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็เป็นชุดสำหรับผู้ใหญ่นะ
เป็นชุดสำหรับผู้ใหญ่ส่วนชุดสำหรับเด็ก
ชุดเล็กถูกกองทิ้งไว้หน้าศาลเลยนะ

แล้วก็รู้ทิศทางของกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่นะครับ
จากคนร้ายเข้ามาทางด้านหลังศาล
รัศมีของกล้องวงจรปิดส่องไปไม่ถึง
อีกทั้งลอบเข้ามาในช่วงดึกที่ไม่มีใครเฝ้าอยู่
ว่าหัวขโมยรายนี้น่าจะนำไปขายในตลาดนัด

เนื่องจากกระแสไทยชุดไทยมาแรง

ชุดไทยเนี่ยจะถูกประชาชนนำมาถวายเยอะ ค่ะ
ใช่ไหมเป็นร้อยชุดจริงมีหลายร้อยชุดแล้วล่ะ
แต่ว่าทางศาลเขาก็มีการบริหารจัดการนะคุณ
โดยชุดไทยที่ถูกนำมาถวายแก้บนทั้งหมด

จากนั้นก็จะจุดทูบจุดเทียนขออนุญาต

แล้วก็รวบรวมนำไปบริจาคให้กับเด็กนักเรียน

ไว้สำหรับแต่งแสดงรำ
ทำกิจกรรมโอกาสต่างด้วยนะครับ
ที่ผ่านมาหากขออนุญาตเจ้าแม่อย่างถูกต้อง
ไม่เคยพบว่ามีปัญหาใดเกิดขึ้นทั้งสิ้น

คือต้องขอขมาขอลาอย่างเป็นทางการต้อง
มีการบอกกล่าวอย่างถูกต้อง

ถึงจะเอาไปให้กับเด็กใส่ได้

โจรเรียกว่าขโมยไปคงไม่ได้ลา

ต่อให้ขอเข้ามาก็อาจจะไม่ไม่ดีมั้งเนาะ

วันนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเลย